เรื่องของผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดใหม่พรมพิราม

ว่าเจ้าอาวาสติดต่อไม่ได้แล้วในขณะนี้ค่ะคุณผู้ชม

แล้วก็ยอมรับบอกว่าก็มีการกินหมูกระทะ

เพราะท่านบอกจะเก็บของนี่ใช่ไหมคะ

หลังจากที่เจ้าอาวาสออกมายอมรับว่า

แล้วประกาศต่อหน้าชาวบ้านกับหมอปลาบอกขอสามวัน

วันนี้ผู้ช่วยเจ้าอาวาสบอกว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้ช่วงเย็น
ไม่มีใครเห็นเลยนะเจ้าอาวาสอยู่ที่ไหน

ส่วนรองเจ้าอาวาส
รองเจ้าอาวาสบอกว่าจะลาศิกขาภายในวันสองวันนี้แหละ
เพราะไม่สบายใจแล้วตั้งใจจะลาศิกขามานานแล้ว
แต่เจ้าอาวาสขอให้อยู่ช่วยงานภายในวัดก่อน
วัดไปแล้วออกตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นมีโยมมารับไปแต่ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหน จะไปศึกหรือไปยังไงก็ยังไม่รู้เพราะติดต่อไม่ได้เลย ท่านปิดโทรศัพท์หมดอะไรหมด คงจะน่าจะศึกวันสองวันนี้นะ ครับ ครับ ครับ พระบุญมาสุจินโนผู้ช่วยเจ้าอาวาส

บอกว่าเรื่องทั้งหมดอยู่ในกระบวนการสอบสวน
ซึ่งความผิดของเจ้าอาวาสเนี่ยยังไม่ถึงขั้นจับศึกได้
แต่เจ้าคณะอำเภอได้สั่งปลดออกจากตำแหน่งเจ้าอาวาส
และเจ้าคณะตำบลวงคล้องเขตสองแล้ว

ก็รอคำสั่งเจ้าคณะจังหวัดว่าจะสั่งให้ศึกหรือเปล่านะคะ
ขณะที่เจ้าคณะจังหวัดพิศนุโลกบอกว่า

ก็คาดว่าใช้เวลาประมาณสักสามวัน

ทั้งพระภิกษุสงฆ์ทรัพย์สินในวัด
ซึ่งเชื่อว่าถ้าเจ้าอาวาสพูดต่อหน้าสาธารณะ

ส่วนจะตั้งพระรูปไหนมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส

เพราะพระครูธีรศาสตร์กิจจาธร
ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสมาสิบเจ็ดปีแล้ว
แล้วก็ยังดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลวงคล้องเขตสองด้วย

เดี๋ยวเบื้องต้นคงต้องรอดูจากการประชุมของคณะกรรมการ